ปลาเนี่ยถ้าเกิดว่ารับจ๊อปนี้น่าจะเป็นจ๊อปแรก
หลังจากที่โดนไปเยอะทัวร์ลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ
คือ มีคุณน้าท่านหนึ่งค่ะบอกว่าหลานสาววัยสิบสองเนี่ย
โดนผีเป็นผีรถมอเตอร์ไซค์มือสองเข้าสิงร่าง
มีอาการแปลกแบบนี้มาสี่ครั้งสี่คราแล้ว
ฝากสื่อบอกว่าประสานหมอปลาให้หน่อยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ว่าหลานโดนผีสิงจริงหรือเปล่าค่ะ
อาการประหลาดอาการแปลกมากเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดที่บ้านเขาเต่าตำบลหนองแก่
คือตอนนี้ตอนที่เราได้เห็นกันเห็นไหม
เอาพระพุทธรูปมาวางที่หัวของน้องอายุสิบสองขวบ

เหมือนกับว่าน้องกรีดร้องเหมือนโดนวิญญาณอะไรเข้าสิงสักอย่างนะคะ
ตั้งใจจะวางไว้อยากให้พระพุทธรูป
ขับไล่ดวงวิญญาณผีร้ายออกจากร่างของน้องอายุสิบสอง

อาการแบบนี้น้าสาวของน้องผู้หญิงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เป็นแบบนี้เนี่ยมาสี่ครั้งแล้วนะคะแล้วอาการรุนแรงขึ้นทุกครั้งเลย
ร้องไห้แล้วก็บอกบอกด้วยเสียงที่แปลกว่า
ต้องการดวงวิญญาณไปสังเวยอีกหนึ่งศพ
ต้องการเอาดวงวิญญาณไปสังเวยอีกหนึ่งศพ

น้าสาวของเด็กเนี่ยก็คือคุณรุ่งนพัฒน์อายุสี่สิบปีเล่าบอกว่า
เหตุการณ์แบบนี้ไอ้ประหลาดแบบนี้มันเกิดขึ้น

ขี่รถจักรยานยนต์ไปประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลานชายเนี่ยเสียชีวิตก็นำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

ทีนี้หลานสาวอายุสิบสองปีท่านนี้แหละค่ะ
ก็พูดหลังจากนั้นก็พูดแปลกบอกว่า

ไม่รู้ว่าเป็นสัมภเวษีที่ไหนอย่างไร

รถจักรยานยนต์มือสองของหลานชายที่เสียชีวิต

พอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บอาการของหลานอายุ๑๒
ขวบก็มีอาการแปลกไปนะคะ
แล้วพูดบอกว่าต้องการดวงวิญญาณไปสังเวยเพิ่มอีกหนึ่งศพ
หลังจากที่ได้ดวงวิญญาณของหลานชายไปแล้ว
นี่เธอก็เลยตัดสินใจอัดคลิปแบบนี้ค่ะ
ฝากผ่านสื่อให้ส่งให้หมอปลาหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหมอปลาตอบรับนะคะ
หมอปลาบอกว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้
แล้วจะบอกว่าเป็นจ๊อปแรกของหมอปลานะคะ
หลังจากที่ โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีปู่แสงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เออเนาะใช่ฮะ